เป็นว่าที่พระเอกหนุ่มที่จะพาคุณผู้ชมเนี่ย
มาทำความรู้จักกันนะคะสำหรับหนุ่มเกรทนะคะ

เป็นดาราหน้าใหม่นะคะจากวิกหมอชิดคุณผู้ชมค่ะ
ต้องบอกว่าเป็นเลือดใหม่ในวงการบันเทิงนะคะ
วันนี้บันเทิงจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับหนุ่มหล่อมาสดี
ว่าที่พระเอกจากวิกหมอชิดอย่างหนุ่มเกรท
หนุ่มคนนี้ค่ะดีกรีเป็นนุ่มหล่อจากรั้วธรรมศาสตร์นะจ๊ะ
และได้เซ็นสัญญากับทางวิกหมอชิดในฐานะนักแสดงเป็นเวลา ห้า ปี
ซึ่งได้โอกาสชิมลางานละครเรื่องแรกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แม้ผลงานจะยังไม่ออกอากาศแต่แฟนคลับก็ไม่ใช่ย่อยนะจ๊ะมีเยอะอยู่
ซึ่งเจ้าตัวก็ยอมรับว่าเขินไม่น้อยที่ถูกจับตามอง
แต่ก็ขอทำหน้าที่ต่างที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มที่ที่สุดค่ะ
คือตัวแกยังใหม่ยังใหม่มากในเรื่องการแสดงครับ
แล้วก็ผมพยายามพัฒนาตัวเองอยู่เพราะว่ายังไม่กล้าคาดหวังอะไรมากหรอกครับ
เพราะว่าเราจะไปคาดหวังได้ไงถ้าเรายังทำตอนนี้ให้ยังไม่ดีเลยครับ
ค่อนข้างกดดันครับเพราะว่าจริงๆเราไม่รู้หรอกครับว่าเราเก็ตเข้ามาจะได้เป็นตัวไหน
หรือว่าได้เล่นอะไรอะไรอย่างนี้ครับแต่ว่าพอคนเขาจับตามองมากขึ้น
มันก็เป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นตัวเราเองด้วยครับ
เราควรจะพัฒนามากน้อยแค่ไหนควรจะจริงจังกับมันให้มากขึ้นนะอะไรอย่างนี้ครับ

เดี๋ยวจะรีบไปติดตามเลยนะคะ รับน้องเกรซไว้ในอ้อมอกอ้อมใจเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ